ท่านผู้ชมครับเรื่องของไส้กรอกอีสานมาร่วมกันถกหน่อยกันแล้วกัน

ตกลงไส้กรอกอีสานต้องมีน้ำจิ้มไหม

ที่เราเห็นอยู่ตามร้านทั่วไปใช่ไหม

มันก็จะมีพริกมีขิงอะไรแบบนี้ใช่ไหม

ใช่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นมิ้วว่าไม่ค่อยเห็นที่มีน้ำจิ้ม
น้องคนนี้เขาไปเชียงใหม่

ไปเที่ยวเชียงใหม่ซื้อซื้อไส้กรอกอีสานทาน
บอกคนอีสานงงไส้กรอกอีสานที่เชียงใหม่

มีน้ำจิ้มหรือไม่มีน้ำจิ้มอะไรยังไง
แล้วกลายเป็นคลิปไวรัลเกือบสามล้านวิวแล้วนะฮะ

แล้วมีความเห็นแตกออกเป็นสองฝ่ายนะครับ
ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าปกติต้องมีน้ำจิ้ม
อย่างบางคนบอกอยู่อุดรธานีอยู่สุรินอยู่ภูเก็ตบอกมีนะ

ถ้าไม่มีน้ำจิ้มนี่สิมันไม่อร่อยนะคุณเขียนมาสอนไส้กรอกอีสาน
คนที่ฝั่งที่เขาบอกว่ามีเขาบอกต้องมีนี่อุดรมีน้ำจิ้มค่ะอร่อยเลย
ไม่มีน้ำจิ้มมันไม่แซ่บนี่มันจะแห้งเกินไป
อีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อยบอกไม่เคยกินไส้กรอกอีสานที่มีน้ำจิ้มมาก่อน
ไม่เคยเห็นพ่อค้าแม่ค้าจังหวัดไหนเอาน้ำจิ้มมาใส่ให้ด้วยนะสำหรับไส้กรอกอีสาน
ปกติก็มีเครื่องเคียง ผักขิงดองพริกขี้หนู กะหล่ำปลีแตงกวาอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ
นี่นะฮะส่วนท่านที่ยังนึกภาพไม่ออกนะครับไส้กรอกอีสานมีน้ำจิ้มเป็นอย่างไร
เพราะท่านอาจจะไม่เคยเจอนี่ฮะ มีผู้โพสต์คลิปใน ติ๊กต็อก เลย บอกนี่ไงไปซื้อไส้กรอกอีสานแต่เป็นแบบลูกเล็กๆนะ
เจ้าของคลิปคนนี้อยู่ที่ร้อยเอ็ด บอกพ่อค้าใส่น้ำจิ้มให้จริง ๆ นี่เห็นไหม รสชาติน้ำจิ้มจะออกหวานๆหน่อย
แต่พ่อค้าบอกว่ามันจะเป็นเฉพาะไส้กรอกลูกเล็ก ถ้าเป็นแบบที่เป็นลูกใหญ่ๆเป็นแท่งใหญ่ๆอะ อันนั้นไม่มีน้ำจิ้ม
คุณผู้ชมบางท่านก็ส่งข้อความมาแบบที่พี่อุ๋ยบอกอะ ถ้าเป็นลูกเล็กจะมีน้ำจิ้มลูกใหญ่ไม่มี นี่เห็นไหม
แต่ผมเคยซื้อลูกเล็กเขาก็ไม่เคยให้น้ำจิ้มผมนะ

อันนี้ท่านนี้คุณพิชชาพัฒน์บอกนครศรีมีน้ำจิ้มค่ะ
คุณนราธิบบอกไม่เคยกินไส้กรอกอีสานกับน้ำจิ้ม
หลายท่านบอกไส้กรอกอีสานแท้ไม่มีน้ำจิ้มนะ
คุณวินัยบอกกรุงเทพก็ไม่มีนะ

คุณนรพลบอกไก่ทอดต้องมีน้ำจิ้มไหม
เดี๋ยวก่อนพูดถึงไส้กรอกอีสานค่ะ เดี๋ยวก่อน

ท่านผู้ชมครับเราก็เลยไปถามผู้ที่เขาอยู่ที่อีสานเลยนะฮะ

แล้วไปซื้อไส้กรอกอีสานที่เชียงใหม่ใช่ไหม

ที่ขอนแก่นนะครับคุณยายคำพองนะฮะ

เจ้าของร้านครัวคำพองอยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่น
คุณยายทำไส้กรอกทำหม่ำทำส้มต่อนขายมากว่าห้าสิบปีแล้ว
เป็นปราชชาวบ้านด้วยทางด้านพวกอาหารพวกนี้นะฮะ
คุณยายคำพองบอกว่าตั้งแต่ทำไส้กรอกอีสานมามีน้ำจิ้มนะฮะ
แต่จะเป็นน้ำจิ้มแบบอีสานพื้นบ้าน
ลูกค้าชอบแบบไหนล่ะเปรี้ยวขมหวานสั่งได้หมด
คือทั่วไปอาจจะเรียกว่าแจ่วขมก็ได้
บางคนก็ไม่ชอบน้ำจิ้มก็ก็ไม่ต้องทำให้ก็มีนี่นะฮะ
แต่ไส้กรอกลูกเล็ก คุณยายคำพองบอกว่าเขาเรียกว่าไส้กรอกข้าว
ไส้กรอกข้าวจะมีน้ำจิ้มให้นะเป็นน้ำจิ้มโดยเฉพาะออกรสชาติหวานหน่อย
แล้วก็ทานกับขิงดองพริกทอด ขิงสดพริกสดกะหล่ำสดผักกาดสดอะไรก็ได้
ฟังคุณยายคำพองนะฮะ เฮ็ดมาห้าสิบปีอะ ห้าสิบปีนี่

แบบนั้นมีค่ะน้ำจิ้มเขาออกหวาน

มันมีแบบว่าขิงดองมีอย่างนำบ่

มันมีแบบขิงดองมีพริกทอดมีอย่างอยู่กิน

มันมีอีหยังได้ไหม มี

หญิงสดก็ได้ไอ้พวกผักกาดผักกะลำมีอย่างสิ
กินสดๆห่อกันไปเลยไง

ถ้าเป็นไส้กรอกอีสานลูกใหญ่ คุณยายคำพองบอกมันจะเป็นแบบลักษณะน้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะอ่าจะเป็นแจ่วขมขมหน่อย แต่ก็เรียกไส้กรอกอีสานเหมือนกันไหมพี่อุ๋ย
ลูกเล็กกับลูกใหญ่อะ เรียกเหมือนกันได้ฮะแต่ว่าถ้าลูกเล็กบางทีเขาจะเรียกไส้กรอกข้าว
อ่า นี่นะ เห็นแล้วก็หิวเลย ใช่ แต่สุดท้ายก็แล้วแต่คนชอบแหละเนาะ อืม
อย่างเจ้าของคลิปตั้งต้นน้องผู้หญิงน้องเขาก็โพสต์อีกครั้งหนึ่งฮะ
เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเสียงแตกเสียงแยกวิวาทะอะไรกันทางโลกโซเชียลนะ
เขาก็แค่เออสงสัยแล้วก็ลองถามดูสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน น้องก็โพสต์ล่าสุด
คือต่อให้มีน้ำจิ้มแต่ถ้าถ้าเราไม่ชอบน้ำจิ้มเราก็ไม่จิ้ม ใช่
งงเลยพี่อุ๋ย ไปต่อเรื่องอื่นเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกหิวไปซื้อไส้กรอกอีสานกินกันใหญ่เลย